บุรีรำเนี่ยก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
มาร้องเรียนนะคะบอกว่าครูทิ้งลูกชาย

คือที่บ้านเนี่ยก็ไม่เห็นเด็กมารับเด็กก็ไม่เจอ
ปรากฏว่าเสียงร้องไห้ค่ะ
ทำให้ถึงได้รู้ว่าเด็กถูกทิ้ง

ซึ่งเป็นคุณพ่อของเด็กเนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นของวันที่เจ็ดสิงหาคม

คือน้องพีชเนี่ยนะคะเป็นนักเรียนชั้นป๓

ก็หากันวุ่นเลยค่ะนะคะ

เขาก็เลยตัดสินใจวกกลับไปที่โรงเรียนนะคะ

แต่ปรากฏว่าผู้ปกครองได้ยินเสียงเด็กร้องในห้องเรียน
ก็เลยถึงรู้ว่าเด็กเนี่ยติดอยู่ในห้องเรียนนะคะ
งัดเข้าไปเนี่ยก็ พบว่าเด็กเนี่ยร้องไห้จนตัวสั่นเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็เลยกลับไปอีกรอบหนึ่ง เดินไปขับรถไปป่า
เห็นก็เลยเรียกผม ให้ว่ามาหาลูกยังไงผมบอกว่าครับ ลูกโดนขังอยู่บนห้องว่ะ ครูเขาหลง อืม ครับแล้วตอนนั้นมีครูอยู่ในโรงเรียนไหมครับพ่อ เห็นอยู่คนหนึ่งครับอยู่ห้องข้างล่างครับ เสียงเสียงเด็กที่ว่าถูกขังอยู่บนห้องน่ะ
ป้าเขาได้บอกครูในโรงเรียนหรือบอกใครไหม อืม บอกอยู่ครับ
แล้วครูเขาได้ไปดูให้ไหม อืม ไปอยู่ครับ
แต่ความเห็นพ่อผมก็ตกใจแล้วครับผมหาหลายรอบเลย ครับ
ก็คือเขาขังไว้ก็คือครูประจำชั้นนี่คือล็อกห้องไปแล้วเหรอครับ
ครับผม อ่าผู้สื่อข่าววันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนค่ะ
ไปพบกับผู้อำนวยการซึ่งไม่ได้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์
แต่ว่าพาไปดูห้องเรียนที่น้อง พีทอยู่อะค่ะอยู่ชั้นสองครับ
ประตูเนี่ยมีร่องรอยกุญแจถูกงัดส่วนโต๊ะของน้องพีชอยู่กลางห้อง
เพื่อนน้องพีชบอกว่าบางช่วงน้องพีชนั่งฟุบอยู่บนโต๊ะแล้วก็ลงไปนอนข้างล่างค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับคำพูดของครูประจำชั้นซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าครูไม่เห็นว่าน้องอยู่ในห้อง
นะเพราะว่าเหมือนน้องนอนลาบอยู่อะครูเขาไม่เห็นก็เลยล็อกห้องเรียนแล้วก็กลับบ้านไปนะ
แล้วก็คิดว่าเด็กกลับบ้านกันหมดแล้วครูเนี่ยเข้าไปเข้าไปเอาสุนัขออกมานะคะ
สุนัขที่ครูเข้าไปเอาออกมาเนี่ยครูบอกว่าเป็นสุนัขจรจัดที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนะคะ
ซึ่งทางผู้อำนวยการก็เรียกครูประจำชั้นมาตักเตือนแล้วกำชับให้ครูทุกคนดูแลเด็กให้รอบคอบมากขึ้น
แล้วก็พาครูไปขอโทษผู้ปกครองนะคะก็เข้าใจค่ะที่ผู้ปกครองไม่พอใจเพราะลูกป่วยด้วยนะคะ
ก็ตกใจซึ่งรับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
ผู้สื่อข่าวล่าสุดเนี่ยโทรคุยกับคุณพ่อนะคะ
บอกว่าตอนนี้น้องพีชที่ป่วยอยู่อาการยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะแล้วก็ไข้สูงด้วยค่ะ